ตามหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชไปนี่เลยค่ะ
วัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือที่เราเรียกกันว่าคำชโนธสองนี่
เบิ้ลเขาถือเลิกดีนะคะช่วงเช้าของวันนี้จัดพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่
เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นว่าอย่างนี้
สิ่งใหม่ก็คือธุรกิจของเจ้าตัวนี่แหละค่ะ
หนุ่มเบิ้ลเนี่ยเขาตั้งใจทำอาหารเสริมดูแลความสวยความงามของร่างกาย
เบิ้ลเขาก็เลยจัดตั้งโต๊ะบวงสวงชุดใหญ่เลยทีเดียวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
เรียกว่าเป็นโต๊ะบวงสวงที่อลังการงานสร้างสุด

และในวันนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าหนุ่มเบิ้ลเนี่ย
เขาแต่งองค์ทรงเครื่องมาในชุดไทย

จะบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวอะเนาะแต่นักข่าวที่เขาไป
เนี่ยคุณนัทบันเทิงไทยรัฐเขาเล่าให้ฟังว่า
พอพิธีเริ่มไปสักพักนึงคุณเชื่อไหม ยังไง
บริเวณนั้นมันก็เริ่มเย็นลงเย็นลง
จากที่เคยมีแดดมีความอบอ้าว
กลับกลายเป็นสบายเนื้อสบายตัวขึ้นกว่าเดิมอะพี่แจ๊ค
คือแดดเนี่ยไม่แรงเท่าตอนแรกที่ไปถึงเขาว่าอย่างนี้
หนึ่งช่วงไฮไลท์ของพิธีก็คือเบิ้ลปฐุมราชเนี่ย
ได้ทำการดีดพินถวายแก่พ่อปู่แม่ย่า

เป็นเพราะว่าเจ้าตัวศรัทธาในองค์พ่อปู่มากๆถึงขั้นที่ก่อนหน้านี้ได้ส
พ่อปู่ไว้ที่บ้านของตัวเองเลยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ปั่นแล้วก็ส่งภาพที่เล่าแล้วก็ให้พี่ชายสเก็ตเป็นภาพมาแล้วก็ไปส่งปัน
อันนี้เบิ้ลมองว่ามันเป็นความเชื่อเรื่องบุคคล

สิ่งที่เราฝันกับสิ่งที่เราเห็น
หรือว่าเราวาดเราสัมผัสได้ในวัด

แต่เราก็อยากให้ที่เราศักดิ์ไว้ในตัว
เราก็อยากศักดิ์ให้ท่านแบบมีรูปทรงที่สง่าแล้วก็สวย
ทางทำผมคืออยากได้ท่านไว้ไว้ในตัว

ผมอยากมีรูปทรงของท่านเป็นเรื่องของศิลปะ

มีการไหว้ก็การงานก็ดีดีขึ้นเยอะมากครับ นะคะหลายคนถามเรา
มานะคะ ตัวเลขอยู่ไหนล่ะคะเขาจุดธูปหรือเปล่า คือตอนนี้พิธียังไม่เสร็จนะคะ น้องนัทเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูกัน
เธอจะมาดีเกินไปแล้วนะแจ๊กกะรีน
คือมีคนหลายคนอะที่คนดูหลายคนอะ
ชอบอัดคลิปเราตอนรายงานข่าว

ช่างแต่งหน้าเนี่ยเป็นแฟนรายการเราดูตลอดนะคะ

เจ็ดสามแปดนะ คันนั้นน่ะนะ

แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
แล้วก็ต้องซื้อแบบพอหอมปากหอมคอนะ
แบบนี้ดวงใครดวงมันคุณผู้ชมค่ะ

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ